คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีเป็นอุบัติเหตุที่โอ้โห
คาดคิดนะคะเจ้าของโรงสีข้าวเป็นผู้หญิงอายุเยอะแล้วค่ะ

พอดีเครื่องสีข้าวเหมือนกับขัดข้อง
ก็พยายามจะเข้าไปดูแต่ไม่ได้ปิดเครื่อง อ่า
แล้วชายเสื้อค่ะไปติดอยู่ที่เครื่อง
แล้วเผลามันดึงชายเสื้อเข้าไปจนตัวไปติด
หัวทิ่มขาชี้ฟ้าเสียชีวิตค่ะ

เสียชีวิตที่เครื่องเนี่ยเครื่องสีข้าวคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบนะคะ
สายพานโรงสีพันร่างคนสีข้าวเสียชีวิตที่โรงสีข้าวในตำบลหนองนาคำ
ผู้เสียชีวิตคือนางบัวลีคำหอมอายุหกสิบแปดเป็นเจ้าของโรงศรีค่ะ
ถูกแกนเพลาเนี่ยค่ะพันจนหัวทิ่มแล้วขาชี้ฟ้านะคะ
สภาพศพคือใส่เสื้อลายดอกกางเกงลายดอกใส่ถุงมือใส่รองเท้าบูธยางสีดำ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเสื้อของผู้ตายเนี่ยค่ะไปพันอยู่กับแกนเพลา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันแกะเสื้อออกนำร่างลงมา
ชนะสูตรเบื้องต้นหน้าอกนี่ยุบไปเลยนะคะเพราะว่าถูกแรงบีบอัดนะคะ
นายทองศูนย์ชัยยาสุกอายุแปดสิบสามปีเป็นคนพบศพคนแรก
บอกว่าปกติแล้วก็จะมาซื้อรำไปเลี้ยงเป็ดที่โรงศรีของผู้ตายเป็นประจำวันนี้ก็เหมือนกัน
แต่พอไปถึงเห็นว่าเครื่องสีข้าวยังเดินเครื่องปกติแต่ไม่เจอนางบัวลีเจ้าของโรงศรี
ก็เลยพยายามมองหาพอมองไปที่เครื่องโอ้โห พบศพนางบัวลีติดอยู่กับแกนเพลาเครื่องสีข้าว
สภาพหัวทิ่มขาชี้ฟ้านะคะตกใจมากรีบวิ่งออกไปตามคนมาปิดเครื่อง

ว่าแม่อยู่กับบ้านกับหลานนะคะ

ขยันมากเปิดโรงสีรับจ้างสีข้าวมาสามสิบกว่าปี
คิดค่าสีข้าวกระสอบปุ๋ยละห้าบาท
ส่วนรำเนี่ยแม่ก็จะนำไปเลี้ยงหมูที่มีอยู่สี่ตัว

ที่ผ่านมาลูกบอกแม่แล้วว่าอายุเยอะแล้วหยุดเถอะ

ก็ยังรับจ้างสีข้าวตั้งแต่เช้าจนเย็น
แต่ละวันลูกค้าก็เยอะบ้างน้อยบ้างแม่ไม่เคยบ่นเลยนะคะ
ก็ยังรับจ้างสีข้าวไปเรื่อยจนเนี่ยค่ะมาเกิดเหตุสลดนี้
แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ไม่มีใครเห็นพอดีไม่มีใครช่วยนะคะ
ว่าเครื่องสีข้าวมันอาจจะขัดข้อง
มันสะดุดอะมันหยุดอะไรแบบเนี้ยก็เลยเดินไปดู
แล้วช่วงจังหวะที่เข้าใกล้กับแกนเพลาไม่ทันได้ดับเครื่อง
สายพานหรือแกนเพราเนี่ยพันชายเสื้อแล้วดึงเข้าไปเลยอะค่ะ

อาจจะเป็นเสือเราอาจจะไปพันกับสายพันธุ์เพราะว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ

บ่อยบ่ เขาเนี่ยมันจะติดแต่ว่าแม่นี่บ่มักสิไปดับเครื่อง
แม่ต้องเฮ็ดเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเสือว่าเป็นมูล
แม่ก็ว่าเป็นยังเพราะว่าเสือแม่จะไปไปหมุน

ไปพันกับอันนี้ก็ได้
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีสันนิษฐานว่า
เหตุการณ์ก็น่าจะเป็นอย่างที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป

ผู้ตายเข้าไปดูแต่ไม่ได้ดับเครื่อง
ก็เลยถูกแกนเพลาดึงชายเสื้อ
ร่างเข้าไปติดกับเครื่องแล้วก็ถูกบีบอัดจนเสียชีวิต
ก็ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ